อะระวังไปจนถึงปีใหม่ก็ได้เผื่อจะใส่ชุดไทย นะ ครับ
ปีใหม่ลอยกระทงสงกรานนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อุทาหรณ์ซ้อนจักรยานยนต์เด็กน้อยนะ สบายพันล้อล้มคว่ำกลิ้งกันหลายตลบเลยครับ

นี่ครับช่วงเกิดเหตุเห็นกันชัดๆเลยเห็นไหมฮะมาปั๊บปึ๊ก อุ้ย
สบายเข้าไปแล้วครับค่ะแล้วก็ทำให้น้องสองคนนี้ตกลงมาฮะโอ้โห
ส่วนรถเนี่ยคนขี่ก็ไม่ได้หยุดทันทีนะเพราะมาเร็ว
คือขี่คนหนึ่งซ้อนมาสอง ซ้อนมาสอง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
หยุดแล้วก็หันมามองด้วยความตกใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพชัยพฤกษ์ครับแล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
หลังจากมีเด็กสองคนนะฮะตกจากรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บครับ
ตรงนี้คือเชิงสะพานข้ามคลองบางบัวทองนะใกล้กับวัดสิงห์ทองตะบนท่าอิด
อำเภอปากเกร็ดฮะที่เกิดเหตุพลเมืองดีนะ
ช่วยกันดูแลคนได้รับบาดเจ็บคือน้องทั้งสองคนนี้
เด็กหญิงอายุเก้าขวบกับเด็กชายอายุแปดขวบเด็กหญิงร้องไห้นะครับมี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
สอบถามแม่ของเด็กเล่าบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปรับเด็กทั้งสองคนจากโรงเรียนวัดสิงห์ทองซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณร้อยเมตร โรงเรียนจัดกิจกรรมวันลอยกระทงใช่ไหมเด็กสองคนก็แต่งชุดไทยกันละ ขณะขี่รถลงจากสะพานมาผ้าสบายของลูกสาวเนี่ยนะครับที่นั่งซ้อนท้ายมันไปพันที่ล้อหลังครับกระชากตัวเด็ก